คุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ไม่ชอบตุ๊กแกผมพูดตรงคุณอย่าโกรธผมนะ
และอย่าโกรธทีมงานด้วยที่เขาเอารูปเมื่อกี้ขึ้น
คือเรื่องของเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ย
แล้วเห็นเนี่ยนะเราตกอกตกใจจริงเพราะราคามันสุดยอด

ผมบอกแบบนี้ว่าที่เขาไล่เลียงมาเนี่ยคือราคาตามขนาดไซส์

เอาแบบขนาดใหญ่สามสิบนิ้วเนี่ยคุณดู

นี่คุณดูสามสิบนิ้วนี่เท่ากับทีวีเลย
เดี๋ยวนับก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนละ

ผมบอกแล้วเป็นไงเกือบถึงหนึ่งร้อยล้าน
ขนาดใหญ่สุดที่เขารับซื้อสามสิบนิ้ว
ถ้าหามาได้รับไปเลยแปดสิบล้าน
บาท แล้วถ้าเกิดเกินสามสิบไปเป็นร้อยล้านเหรอ?

ผมบอกแล้วเขามีหลายไซส์หลายราคาคุณผู้ชมครับ
ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตุ๊กแก่
แล้วที่ให้ดูภาพอยู่เนี่ย